จะต้องแก้ให้คนที่กำลังจะจมน้ำตายเนี่ยรอดชีวิตก่อน
ส่วนจะยั่งยืนจนวิ่งไปไหนตอนไหน บนถนนรถแบบนี้มันอีกเรื่องหนึ่งครับ
เพราะว่าคนเวลาเดือดร้อนถึงที่สุดเนี่ย
มีใครสร้างน้ำผึ้งหยดเดียวขึ้นมาสักหน่อยเนี่ย

โปรดติดตามตอนต่อไป